คุณผู้ชมคะเวลาที่เราเห็นผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกันเนี่ย
คือบางคนเขาบอกว่าอุ๊ยเรื่องผัวเมียไม่อยากเข้าไปยุ่ง
แต่พลเมืองดีคนนี้ค่ะเห็นเหตุการณ์เขาไม่คิดอย่างนั้น
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าไปช่วยนะผู้หญิงตายแน่
เพราะอะไรรู้ไหมฝ่ายชายขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนผู้หญิง
เท่านั้นไม่พอค่ะยังลากมาตบยากมาเตะลากมาต่อย
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ทับด้วยนะคุณ ทับผู้หญิงด้วยนะฮะ ใช่ค่ะเออ

นี่นี่นี่ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่แค่นี้

คือไม่ดูนี่คือ
จะเลี้ยวตรงไหนแล้วมาคุยผมได้อะไรอะพี่คุยกับนี่เขาเลย บอกไปเลยเมื่อกี้นี่นี่ไปไปไปไปบอกไปอะไร เอาก็แล้วแต่พี่ดิ เอาตัน
หลบแป๊บครับหลบรถไหลด้วย
ยังอยู่ ไอ้พี่เข้ามาข้างในดีกว่ารถรถพี่ เออเดี๋ยวถอยก่อน มีขาขาสั้นๆหรือวิ่งไม่ทันก็ได้นะ แต่ก่อนทันอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ทันแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นแล้วสลดใจจริงโหดร้ายเหลือเกินโดยเฉพาะจังหวะนี้
พยายามจะเอามอเตอร์ไซค์พุ่งชนแล้วก็ทับร่างของผู้หญิง
ดูสิผู้หญิงคงบาดเจ็บนี่ถูกฉุดถูกกระชากถูกลากออกมา

ตบเตะต่อยจิกหัวนี่มาหมดเลยนะคะ
แล้วเห็นไหมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปไว้
เขายังคุยกันอยู่เลยว่าจะเอายังไงดีเราควรจะไปช่วยไหม
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสองที่ผ่านมานะคะ
ตรงใกล้ปั๊มคาวเทคซ์ที่ริมถนนพานทองบ้านเก่าที่ชนบุรีค่ะ

คือคุณนิคมนินศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีถ่ายคลิปเอาไว้เลย

ผมทำรถอยู่อยู่ที่ร้านแถวนั้น
ได้ยินเสียงดังมาเลยคนทะเลาะกัน
เดินออกมาดูเห็นเหตุการณ์เนี่ยโอ้โห
ทนดูต่อไปไม่ได้จะเข้าไปห้าม
ปรากฏว่าฝ่ายผู้ชายที่กำลังตบผู้หญิงอยู่เนี่ยนะ
จะมาทำร้ายคุณนิคมพลเมืองดี
ขนาดมีรถจักรยานยนต์ผ่านมาเห็นนะนะ
ตัวฝ่ายชายที่เขาก่อเหตุยังตะโกนแจกของลับไปอีก
เออนะฮะแล้วก็สองคนนี้เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็รีบแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
เขาบอกโอ้โหเขาก็พยายามเข้าไปห้ามเหมือนกัน
แต่ผู้ชายคนนั้นก็ห้าวใส่พวกผมอีก
นี่คือกลางใหญ่เลยแต่ทีนี้ห่วงใครคะ
ห่วงผู้หญิงสิคะน่วมขนาดนี้เธออาการเป็นยังไงบ้าง
เธอเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีแล้วสภาพเนี่ยนะ
มีบาดแผลถลอกมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาถึงแล้วก็มาช่วยผู้หญิง
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฝ่ายหญิงที่ได้รับบาดเจ็บยังให้การแบบวกวนแล้วก็ไม่ค่อยจะตอบคำถามอะไรอะค่ะเธอบอกแค่ว่าเธอทะเลาะกับแฟน ปมมันมาจากความหึงหวงในอดีตทีนี้กู้ภัยเขาก็ถามว่าโอ้โหน้องโดนขนาดนี้นี่น้องจะเอาเรื่องไหมเนี่ยครับ

ใช่ค่ะแล้วกู้ภัยก็เลยต้องช่วยกันประถมพยาบาล
เอาตัวส่งโรงพยาบาลพานทอง
ส่วนขาขวามันน่าจะบวมและน่าจะหักข้างใน
กู้ภัยตรวจสอบตรงขาก่อนเลยเพราะเจ็บหนักตรงขา
เพราะว่าโดนรถพุ่งชนแล้วก็ทับซ้ำค่ะ

แล้วเหตุการณ์ตามคลิปนี่คืออะไรครับ

ไม่ได้เถอะแต่เขาคิดว่าหนูมีคนอื่น ไม่ได้มี
แค่ไปกินแบบไปไปกับเพื่อนอย่างนี้
ก็บอกแบบนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องความหึงหวง
จริงไม่ได้มีอะไรเลยเธอแค่ไปกินกับเพื่อนเอง
แล้วก็เธอบอกว่าฝ่ายชายเมานะ
แล้วก็อีกอย่างที่กู้ภัยถามแหละว่าจะเอาเรื่องไหม

ใช่นะครับคุณแล้วก็ตอนที่กู้ภัยมาช่วยเหลือเนี่ยนะ
คือจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่กู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถาน

แล้วก็มีพลเมืองดีสองคนมีคุณนิคมกับเพื่อนเมื่อกี้

ก็ร้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยว่า
เนี่ยกู้ภัยมาช่วยหน่อยผัวเมียน่ะทะเลาะกัน
กู้ภัยก็จอดรถค่ะมาช่วยกันห้าม
ทีนี้ทั้งทางพอตำรวจมาถึง
ตำรวจสพพันธองรวมถึงกู้ภัยมาสมทบแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าฝ่ายชายขี่มอเตอร์ไซค์หนีนะ

คือถ้าเอาเรื่องไปลงบันทึกประจำวันไว้
ตามตัวผู้ชายมามาคุยมาเจรจามาเคลียร์ไหม
ครับ นะฮะโอ้น่ากลัวนะโหดร้ายนะฮะ